วันนี้พูดถึงกันเยอะเลยแล้วก็แชร์กันเยอะด้วยนะคะ
บอกว่าเด็กวัดหล่อบอกต่อด้วยใช่ไหม
เป็นเด็กวัดให้กับพระเกรทวรินทรนั่นเอง
ส่วนจะมีใครบ้างดูกันเลยนะจ๊ะ
นั่งเรียงกันเป็นตับอยู่นี่เลยค่ะ

นำมาโดยพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์
มากปรินเจมส์จีรายุอเล็กธีรเดชแล้วก็อเล็กเรนเดลค่ะ

คอยช่วยพระเกรทนะคะถือของ

เนื่องจากว่ามีประชาชนและกลุ่มแฟนคลับ
มารอตักบาทเป็นจำนวนมากเลย
เรียกได้ว่าเป็นกระแสเด็กวัดหล่อ
ต้องบอกต่อว่อนโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ
โดยบอยปกรณ์ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่น้องในกลุ่มตั้งใจกันไว้แล้วค่ะ
ส่วนจะรวมกลุ่มมาทำหน้าที่เด็กวัดกันต่ออีกหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูวันที่พระเกรทจะเดินทางไป
จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า นี่เองค่ะ
ซึ่งพระเอกหนุ่มก็เป็นปลื้มอยู่ไม่น้อยนะคะ
ที่ได้เห็นพระเกรสซึ้งในรถพระธรรมแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ความจริงหาเวลาให้ตรงกันมาหลายวันแล้วครับก็ได้วันนี้ที่ได้ พบกันมากสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปพร้อมกันการที่หลวงพี่เกรท ท่านบวชเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพวกเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราก็อยากจะไปทำอะไรเพื่อช่วยเหลือท่านบ้างตอนเช้าเพราะว่าทราบว่าแบบคนไปตักบาตรเยอะมาก
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปช่วยกันแบบยกของที่ ญาติโยมมา ถวายปัจจัยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าหลวงพี่จะเดินทางไปที่เพชรบูรณ์อะไร
ก็มีคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะดูว่าถ้าว่างตรงกันวันไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็หลวงพี่ท่านก็ดูนิ่งดูนิ่งดูนิ่งดีนะครับ
แต่ว่าก็ดูท่านก็แจ่มใสดีด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึก ดีใจที่แบบหลวงพี่ท่านก็แบบว่าคงแบบ คงชอบ
ที่จะแบบว่าอยู่กับทางธรรมด้วยอะไรอย่างนี้ครับ